ข้าวแล้วผมก็ยังไม่ตื่น ผมก็เลยให้เขา
ไปซื้อยำมาม่า พอไปซื้อยำมา
ม่าเสร็จเขาก็ไปซื้อยำวุ้นเส้นมาเด

ได้ไงอะ ก็คนละยำไง คนละยำ แต่งตัวแบบนี้ให้ทายไปเที่ยวไหนมา เขาใหญ่ โอ้ย อาบอบนวด โอ้ยทำไมต้องเอานิสัยตัวเองมาทายล่ะ อาบอบนวด ใช่ป่ะ
พัทยา ลาดปลาเค้า ไม่ใช่ ถูกเฮ้ย เอ้า คุณต้องลองวิเคราะห์ดูค่ะเพราะว่าคำถามข้อที่สอ

แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ข้าวต้มรสต้มยำกุ้งและข้าวผัด
งั้นเป๊กจะเฉลยข้าวต้มรสต้มยำกุ้ง
และเป๊กจะเฉลยข้าวผัดกุ้งสูตรมหาชัยจากพรานทะเลราคาอยู่ที่

อาหารแช่แข็งจากทางทะเล

แพงกว่า แพงกว่า

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพ
กว่าแพงกว่าแพงกว่า และ

แพงกว่า

อยู่ที่
ปลาทะเล ข้าวผัดกุ้งมหาชัย
ราคาถูกที่สุดค่ะ

เงินสะสมของคุณกุ๊กไก่และคุณโน้ต

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน

คือของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

เลี้ยวเลยจ้าเลี้ยวเลยจ้า
อันนี้ของอร่อยที่เกี่ยวกับสตอเบอรี่

เมื่อกี้คุณกุ๊กไก่คุณโน้ตเป็นไงผมบอกไปถูกไหม น่ะ เห็นไหมสิ่ง ผิด ค่ะ ผิด น่ะ

สิ่งถูกๆคือนี่ครับผม และนี่คือดอยคำสตรอเบอรี่อบแห้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมครับ เป็นสตรอเบอรี่ อะไรคะ
ใหญ่เนื้อนุ่มเคี้ยวหนึบหนับกรุบกรุบกรุบกรุบ
หอมกลิ่นสตรอเบอรี่ไม่หวานมาก

อ่า ค่ะแล้วส่วนนครล่ะคะ

ค่ะ นี่ทากับขนมปังก็อร่อย ค่ะ
อะไรก็อร่อยและที่สำคัญถูกที่สุด ครับ
อืม อยากให้หนวดขึ้นวันนั้นก็ทา
ค่ะเป็นไงฮะ เผลอหลับหมาเลียหน้าเละหมดเลย
ครับผมของผมเฮอร์ชี่ครับผม
น้ำเชื่อมนะสตรอเบอรี่หกร้อยยี่สิบสาม

แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพง
ของน้าถูกที่สุด ไม่เอาที่จะพูดความจริงกับน้องเขา
ก็ความจริงนี่ถูกที่สุด อันนี้ถูกสุด ก็ของผมไม่ถูกสุดแล้ว
เดี๋ยวคุณสามคนหยุดสตอเบอรี่ได้แล้วค่ะ
คำถามข้อที่สามค่ะมีมูลค่า แปดพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากสตอเบอรี่ทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุด

บอกเลยค่ะพี่เป๊กกี้อันนี้ชอบมาก ครับ

ถ้าเอาจริงๆอย่างที่กุ๊กไก่บอกอะว่าอันเนี้ยกุ๊กไก่อะทานบ่อย
ทานบ่อยแล้วก็แบบ จนจนลืมราคาเราหยิบเราหยิบแบบอัตโนมัติเลยอะ

หลักสิบอันนี้หลักร้อยอันนี้หลักร้อยอันนี้หลักสิบ

ไหนเราก็เป็นคนที่มีเชื้อสตอเบอรี่เหมือนกัน

เป๊กจะบอกใบ้ให้ว่าของที่ถูกคือถูกกว่ากันสามบาท

และของที่ถูกผลิตมาจากสตรอเบอรี่

คุณต้องตอบแล้วค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสตรอเบอรี่ทั้งสามชนิดนี้

คุณมั่นใจไหม
ดูซิว่าความมั่นใจของคุณจะนำพาคุณไปที่ไหน
จะอยู่ต่อหรือกลับบ้านเลย

ตัดข้อแพงครับพี่เป๊ก ตัดข้อที่แพงออกค่ะ

เฮอร์ชี่น้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่หกร้อยยี่สิบสามกรัมออกค่ะ
นั่นไง สินค้าตัวนี้เป็นตัวที่แพงสุด
ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท เหลือสองตัวค่ะโ ห
คิวไก่มั่นใจปะว่าเนี้ยถูก ว่าไม่มั่นใจแล้ว
คุณต้องตอบแล้วค่ะคุณโน๊ตกับคุณกุ๊กไก่
ต่อไป อันเนี้ยอันเนี้ยค่ะอันเนี้ยค่ะ
ผลไม้อบแห้งจากดอยคำเป็นชิ้นที่ ถูก ที่สุดถูกที่สุด

เอาล่ะ โอ้ย
แยมสตรอเบอรี่ค่ะน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนะคะ
จากเบสฟู้ดราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาท
เอาล่ะสตรอเบอรี่อบแห้งจากดอยคำ
ราคาต้องถูกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด
บาท และ ราคาอยู่ที่ร้อยสี่สิบ ห้าหรอ

ถูกกว่าถูกกว่าถูก กว่า ถูกก่ ว่า ถูกกว่า ราคาอยู่ที ถูกกว่า

ร้อยสี่สิบห้าบาท และผลิตภั
ลไม้อบแห้งจากดอยคำราคาถูกที่

คุณกุ๊กไก่คุณโน้ตตอนนี้ตัวช่วยหมดแล้ว

ถ้าคุณหยุดตอนนี้คุณมี แปดพัน บาท
เป๊กจะให้ครึ่งหนึ่งกลับบ้านไปคือ สี่พัน บาท
ถ้าคุณไปต่อเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

คุณจะเอายังไงคุณจะหยุดหรือคุณจะไปต่อ
สวยๆอย่างเรา ไปต่อ ค่ะไปต่อ ไป ต่อครับ ไปต่อค่ะ
ถ้าไปต่อหมายความว่าคุณทิ้งเงิน แปดพัน บาท
และจำนวนเงินในเกมหน้าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
คำถามเหมือนเดิมของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง บาท ต่างกันบาทเดียว
เท่านั้น และอันที่คุณเลือกต้องถูกกว่า เจ็ดสิบสอง บาทค่ะที่พึ่งขัดรองเท้าจาก กีวี ราคาอยู่ ที่ โอ๊ยไม่ชอบความรู้สึกนี้ เลย

คุณกุ๊กไก่คุณโน๊ตข้อนี้คุณไม่มีตัวช่วยเหลืออยู่เลยค่ะ
คุณจะ ได้ไปต่อหรือไม่
ชีวิตแขวนอยู่บนยาขัดรองเท้ากีวีค่ะ

กีวีขี้ผึ้งขัดรองเท้านะคะเป็นของที่ถูกที่สุดค่ะ
คุณกุ๊กไก่และคุณโน้ตตอนนี้คุณผ่านข้อสี่มาได้แล้วค่ะ
คุณมีเงินสะสมอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
คุณกุ๊กไก่และคุณโน๊ตนอกจากจะเป็นสับปะรดแล้ว
เชี่ยวชาญเรื่องสตอเบอรี่และกีวี่อีกด้วย
ข้อต่อไปต้องลุยกันไปแบบไม่มีตัวช่วย
สนุกแน่พรุ่งนี้

ผมว่าเจ๊ต้องคุยกับกิ๊กแน่เลยว่ะ

แล้วก็มีเรื่องอะ ฮะ กูหิว นะนะ

เสียงดังนะฉันดูรายการร้องได้
ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางออนสด คน
ลังหิว นี่หิวมากเลยหิว กูหิว อะไรนะ
หิวก็กินข้าวร้านนี่เจ๊อยู่ที่โบ

รู้ไหม ก็เราไม่รู้ไง ฉันรู้แต่ว่า ฉันรู้
แต่ว่ามีเป็นเซ็ตแต่ฉันไม่รู้นี่ว่าไอ้เซ็ตไหนอะราคาถูก ที่สุด ถูกที่สุดอยากกินต่างๆนานาแต่ไร้ข้อมูล แล้วคุณผู้ชมล่ะคะรู้ข้อมูลไหมคะ อ้าวเจ๊
ถ้ารู้ว่าเซตไหนถูกสุดบอกมาเลยนะคะเล่นเกมกันค่ะ
ท้ายรายการเรามีรางวัลแจก
ชุดอร่อยล้นรวม สอง ชุดอร่อยล้นหมูชุด สาม อร่อยล้นทะเล
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่าภาพเซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกันตัดสิน
ผ้าผืนนี้ฮะ อาจจะบอกเฮ้ยเอ็งรู้กันเป็นผ้าบางๆมองเดี๋ยวก็เห็น ฮะ
ดูครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มันมืดมาก มันมองอะไรไม่เห็น จริงๆมองไม่ เห็นเลยเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
เป็นไงอะ มันมองแล้วไม่เห็นเหมือนอยู่ในถ้ำ
มืด จริงเหรอ นะ เชื่อไหมว่ามองไม่เห็น ไม่เชื่อดู ไหนลอง คุมกันดิ ไม่เชื่อหรอก เฮ้ย
เฮ้ยเป็นยังไงวะเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ตายเถอะไอ้ไอ้ โคตรเหม็นเลยโอ้โห ไม่เห็น